วันนี้มีข่าวใหญ่ฮะไปพบศพของหญิงสาวคนหนึ่งถูกฝังดินไว้ในบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่ซอยเพชรเกษมนะฮะอยู่ในสุดซอยเลยนะครับเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด แล้วประวัติของผู้ต้องหาของเจ้าของบ้านเนี่ยต้อง ค่ะ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ใช่ค่ะรวมไปถึงประวัติของคนในครอบครัว ของ ผู้ต้องหาก็ไม่ธรรมดาค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ โห เราตามให้รอบด้านเลยนะครับ คลิปเหตุการณ์

ดูวินาทีที่เข้าไปก่อนนะครับตั้งแต่หน้าบ้านไปถึงในบ้านเลยนะฮะ

พื้นที่ด้านในเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเราก็ได้ภาพมาจากทางเพจอีจันทร์ด้วย
เดี๋ยวท่านดูนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับแล้วผู้ต้องหาที่อยู่ในบ้านนะครับเป็นยังไงนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นก็คือเป็นตัว ผู้ต้องหานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ ให้เห็นชัดปืนปืนเราหรือปืนใคร ปืนเรา เองนะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะ
อ่าเนี่ยฮะคือพอเข้าไปเนี่ย มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะครับ

ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่เข้าไปช่วงแรกๆไหมนะตอนที่เขาไปถึง
เนี่ยฮะ ต้องไปฉุดขึ้นมาจากเตียงนอน
สวมเสื้อผ้าอาการเหมือนกับเมายาเสพติด

มีโอ้โหอาวุธมีปืนเนี่ยใช่เนี่ยอยู่ข้างตัวเลยอะ
แล้วมีจอมอนิเตอร์นะที่ตั้งไว้อยู่ปลายเตียงด้วยนะ
ใช่ค่ะเหมือนดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ของกลางในห้องนอนเนี่ยมีปืนกึ่งอัตโนมัติเก้ามม.
นะครับกระสุนนี่เต็มแมกกาซีนสิบห้านัดนะครับ
แล้วปืนที่อยู่ในห้องนอนเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบว่า
มันอยู่ในสภาพขัดลำคาดว่าผู้ต้องหาตอนนั้น
อ่าก็คงจะพยายามจะต่อสู้เจ้าหน้าที่อาจจะยิงแล้วค่ะ
แต่ปืนเกิดขัดลำยิงไม่ออกอ่ามียาไอซ์ด้วยนะครับ
บรรจุในซองซิปใสอยู่จำนวนหนึ่ง

ขนาด สิบสามจุดห้า กิโลกรัม

คล้ายเหมือนกับเตรียมจะยิงถังแก๊ส

ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกไปถึงตัวแล้วสอบปากคำ
เบื้องต้นนะครับ นี่ฮะถังแก๊สเห็นไหม แล้วห้องนี้มุดไปหมด นี่เข้าไปกลางวันนะ ค่ะ
เขาไม่ได้เอาไว้ก่อเหตุจะ ต่อสู้ทำร้ายเจ้าหน้าที่วินาศกรรมอะไรทั้งสิ้นหรอก
มันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละ ทีนี้มูลเหตุ ที่เจ้าหน้าที่เข้ามาขยายผล
เอาไว้ในพื้นที่บ้านของตัวเองด้านหลังบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่ถามว่าเออรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
คุณไปฆ่าแล้วไปฝังดินเขาหรือเปล่านะผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
เป็นใครที่ไหนอะไรยังไงเอาเป็นว่าน้องเขาชื่อกิ๊ก รู้ชื่อเล่นว่าชื่อกิ๊กไว้ก่อน
ผมรู้จักก็เคยแค่พาเขามานอนที่บ้าน

พอมาถึงที่บ้านเนี่ยผมก็คุยกับเขา
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยถูกรุมโทรม

ผมก็เลยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวพาไปแจ้งความดีกว่า
พอเขารู้ว่าผมจะพาไปหาตำรวจเขาไม่ยอมไป
ก็เลยทะเลาะกันแล้วเขาก็หนีหายไปเลย

อันนี้เบื้องต้นตอนที่เข้าไปถึงตัวแล้วเขาบอกอย่างนี้นะครับ

ใช่เดี๋ยวฟังดูครับทุกผู้ชมครับ
จะยิงเข้าถังแก๊สเลยจำน้องกิ๊กได้ไหม
กิ๊กไหนครับ น้องกิ๊ก อดีตแฟน

นี่สี่ห้าเดือน ฟังพี่ดีๆแล้วเขาได้ข่าวว่าเสียชีวิตแล้ว นะในวิญญาณเนี่ย
ไม่มีนะครับไม่มีครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับ

ได้ทำอะไรในกิ๊กหรือเปล่า

ไม่แน่ใจครับตอนนั้นผมยังจะพาเขาไปแจ้งความเลยครับ

เขาโดนคนรุมโทรมมาครับ โดนรุมโทรมมาครับเราไม่
กี่เดือนแล้ว หลายเดือนแล้วครับเพราะว่าพอพาไปหาตำรวจพอเขาจะพาไปออกข่าว

รู้จักน้องกิ๊กไหมเนี่ยค่ะโอ้โหสังเกตได้ว่าในไอซ์เนี่ยจะตาโตขึ้นมาเลยใช่
ตาเบิกโพรงอะค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เวลาเขาสอบปากคำผู้ต้องหาหลายๆรายอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาสังเกตเก่งเขาจะรู้เลยว่าโกหกหรือเปล่าหรือพูดความจริง
บางทีไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จอะจริง
สีหน้าแววตาเนี่ยมันรู้เลยอะเนี่ยเนี่ยตาโตช่วงจังหวะนี้ค่ะ
โผล่ขึ้นมาเลยใช่ใช่คือก่อนหน้านี้
ที่บ้านของในไอซ์ที่เพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม
ตำรวจเนี่ยไปจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
ก็พยายามต่อรองกับเจ้าหน้าที่เหมือนกับว่าอยากจะผ่อนหนักเป็นเบา
หรืออยากจะหลุดคดีภาษาตำรวจเขาบอกก็ต้องแลกงานกัน
ใช่ค่ะก็ต้องซัดทอดให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพื่อขยายผลเพิ่มเติม
หาคดีอื่นมาแลกอะไรพวกเนี้ยซึ่งนายคนนี้สารภาพว่ายาเสพติดเนี่ย
ผมก็เอามาจากคนนู้นคนนี้มีคนหนึ่งในไอซ์อะไรเนี่ยก็เสพ
ผมเคยรู้จักในคุกและดันบอกเพิ่มด้วยว่า
ผมเคยไปช่วยเขาขุดดินฝังศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายค้นนะคะครับ
แล้วก็ไปขุดดินหน้าบ้านห่างไปแค่ไม่กี่เมตรนะคะร้อยเมตรได้อะ

คือพอเจ้าหน้าที่เขาฟังจากคนที่จับได้คนแรกเนี่ย
เขาก็ต่อจิ๊กซอค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้
เคยมีญาติของหญิงสาวคนหนึ่งแจ้งความเอาไว้ว่า
ญาติของเขาเนี่ยหายไปตั้งแต่ตุลาคม นะ แล้ว คนที่ซัดทอดมาถึงในไอซ์ ใช่ ค่ะ
ผมเคยช่วยเขาขุดดินฝังศพคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าตอนที่ผมไปถึงแล้วค่อยผมช่วยขุดดินเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้อยู่ในหีบเหล็ก ซึ่งในบ้านเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะนอกจากปืนนอกจากอาวุธเนี่ยนะ
นอกจากถังแก๊สเนี่ยเห็นไหม
ไปเจอหีบเหล็กจริงจริงค่ะ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายในไอซ์จะสารภาพค่ะ เนี่ย
เดี๋ยวรอฟังนะว่าสุดท้ายแล้วในไอซ์เขาก่อเหตุในลักษณะไหนยังไง
เพราะว่ามันโหดเยี่ยมนะคะ นี่อยู่ปลายเตียงนะ
ล็อกกุญแจอย่างดีวางอยู่ชั้นล่างของเคาน์เตอร์ครัวในบ้านนะครับ
แล้วที่ ห้องนอนเนี่ยมีมอนิเตอร์เอาไว้ดูนะเป็นกล้องวงจรปิด
ดูความเคลื่อนไหวบริเวณทางเข้าออกของบ้านอีก
เห็นไหม อืมเนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด นี่นะแล้วในบ้านยังมีร่องรอยกระสุนปืน

ซึ่งในไอซ์หรือนายอภิชัยเนี่ย บอกว่าเวลาเขาเมายาเสพติดเนี่ย
เขาชอบยิงปืนใส่ฝ้าเพดาน โอ้โหแล้วบ้านหลังใหญ่เบอร์เลอร์นะ ค่ะ
เนื้อที่สองไร่นะใช่ค่ะอยู่คนเดียวใช่ค่ะเขาเป็นคนมีสตังค์ค่ะ
คุณพ่อเป็นเจ้าของตลาดอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมครับ
พอตรวจสอบประวัติของในไอซ์คนนี้นะคะอายุสี่สิบเอ็ดนะคะครับ
คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยในไอซ์มีประวัติเคยติดคุกหลายคดีค่ะ อืม
เคยติดคุกในคดีเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียว
เรื่องของการข่มขืนกระทำชำราวด้วยนะคะ
แล้วก็ตอนติดคุกเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็ไปรู้จักกับเพื่อนคนนี้แหละ
ที่ไปถูกตำรวจจับเรื่องของยาเสพติด
เพื่อนคนนี้มาทำงานกับในไอซ์
แล้วเนี่ยก็เลยขยายผลบอกว่าเนี่ยบ้านไอซ์มียาเสพติด

เขาก็ดูหน้าตาเป็นคนนั้นหนุ่มต้านนาดีนะ
แล้วเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันกับในไอซ์สมัยมัธยม
ก็ให้ข้อมูลว่าในไอซ์เป็นคนหน้าตาดี

ประวัติของในไอซ์เนี่ยน่ากลัวจริงใช้คำนี้ได้เลยค่ะ
นายอภิชัยองค์วิสิตหรือในไอซ์นะคะ

กรณีที่ในไอซ์ขังเพื่อนเอาไว้ในบ้านค่ะ
เพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิง
แล้วก็เสพยาเสพติดเมา

บาดเจ็บถึงขั้นกระโหลกศีรษะร้าว
กระดูกซี่โครงหักถึงสี่ซี่นะคะ

ในไอซ์เคยไปก่อคดีในท้องที่ต่างหลายคดีมาก
อันนี้แค่ยกตัวอย่างบางคดีนะคะ
นี่เป็นภาพคดีที่ในไอซ์เคยก่อไว้ในอดีตนะ

ห้าเอ็ดค่ะที่บอกว่ากักขังนวงเหนียวเพื่อนนะคะ
ก่อคดีครอบครองปืนในกรณีปืนผิดมือ
อันนี้พื้นที่สพดำเนินสะดวกราชบุรี
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าและมีคดีข่มขืนผู้อื่นด้วยนะคะที่สนธรรมศาลา
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าในไอซ์ถูกแจ้งความกักขังหน่วงเหนียวสาววัยสิบเจ็ดปี
อันนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อ๋อตอนนั้นก็โกนหัวหมดแล้วเหมือนตอนนี้เลย
ใช่ค่ะเขาจะไว้ผมทรงนี้ตลอดค่ะตำรวจจับได้พร้อมปืนเก้ามม.
แล้วไปขยายผลตรวจห้องพักคุณผู้ชมดูบนโต๊ะของตำรวจค่ะครับ
ปืนเยอะมากนะคะปืนอีกห้ากระบอกยาบ้าสี่สิบสี่เมตรไอซ์แปดกรัม
มีเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือมีเสื้อเกราะกันกระสุนมีเครื่องช็อตไฟฟ้า
มีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดมีกุญแจมือสี่คู่รวมแล้วยี่สิบเก้ารายการ
ดูสิ่งที่ในไอซ์มีเอาไว้ในครอบครองสิคะนี่มันแทบจะเป็นกองกำลังเลย
ถูกต้องมีเอาไว้ทำไมมีแต่สิ่งเหล่านี้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมในไอซ์เนี่ยนะคะมีพ่อชื่อว่านายเฉลิมชัยองค์วิสิต
พ่อในไอซ์เคยตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพมาแล้วค่ะ
คดีนี้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะคะ พ่อของในไอซ์เนี่ย
เคยตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพเด็กหญิงนวลปรางบุญนาคคือเอาศพของเด็กหญิงนวลปรางเนี่ย
มีแต่ท่อนลำตัวแขนคอคือเหมือนกับถูกหั่นอวัยวะต่างแยกออกจากกันนะคะ
จากการสืบสวนในปีนั้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
คนก่อเหตุคือน้องเมียของนายเฉลิมชัยนายเฉลิมชัยคือพ่อในไอซ์นะคะ
เฉลิมชัยเป็นคนสั่งน้องเมียเป็นคนก่อเหตุค่ะ
ตอนนั้นนายเฉลิมชัยเป็นเจ้าของศูนย์การค้าองค์วิสิต
เป็นศูนย์การค้าชื่อดังย่านบางแคร์เป็นคนมีสตังค์ค่ะ
เฉลิมชัยสั่งให้น้องเมียทำร้ายร่างกายเด็กหญิงนวลปรางบุญนาค
ก็เพราะว่าไม่พอใจที่เด็กหญิงนวลปรางไปเคาะตู้กระจกที่ขายสัตว์น้ำ
ศูนย์การค้าของนายเฉลิมชัย
เฉลิมชัยเข้าไปตบเข้าไปตีเด็กก่อนนะคะแต่เด็กด่ากลับ
เฉลิมชัยก็เลยสั่งให้น้องเมียจับตัวเด็กไปทำร้ายร่างกาย
แต่เด็กเสียชีวิตทีนี้ก็เลยหั่นศพเพื่ออำพรางคดี
ชิ้นส่วนศพใส่กล่องเป็นกล่องทีวีซิงเกอร์ค่ะแล้วก็เอาไปทิ้งขยะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเจอแล้วก็ไปเจอชิ้นส่วนที่เหลือในบ้านด้วยนะคะ
แต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งค่ะบอกว่าสาเหตุที่เด็กหญิงนวลปรางถูกทำร้าย
เพราะเข้าไปขโมยของในศูนย์การค้าของนายเฉลิมชัย
ทีนี้คำถามก็คือแล้วทำไมนายเฉลิมชัยไม่ถูกดำเนินคดี
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นก็ตกเป็นผู้ต้องหาและน้องเมียเป็นคนก่อเหตุครับ
เฉลิมชัยไม่ถูกดำเนินคดีเพราะน้องเมียที่ก่อเหตุไม่ยอมซัดทอดไปถึงนายเฉลิมชัย
ทั้งที่ตอนนั้นก็รู้อยู่แล้วว่านายเฉลิมชัยเป็นคนสั่ง
แต่มันไม่มีหลักฐานที่มันจะแน่นหนาที่จะโยงไปถึงนายเฉลิมชัยได้
เพราะคนก่อเหตุก็ไม่ยอมซัดทอดครับนายเฉลิมชัยพ่อของในไอซ์ที่มาก่อเหตุคดีเนี้ย
ก็เลยไม่ถูกดำเนินคดีในตอนนั้นแต่สุดท้ายค่ะนายเฉลิมชัยตาย
ตายเพราะอะไรรู้ไหมคะครับเมียของนายเฉลิมชัยเองอะ
จ้างมือปืนมายิงนายเฉลิมชัยให้ตาย คุณผู้ชมดูมันยิ่งกว่าหนังยิ่งกว่าละคร
นี่คือคดีที่เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วใครจะไปคิดว่าแล้วลูกของนายเฉลิมชัยในไอซ์
วัยสี่สิบเอ็ดณวันนี้มาก่อคดีฆ่าผู้หญิงแล้วฝังดินอำพลางคดี
โอ้โหคดีของพ่อนี่ปีสองหก นี่ปีหกสาม นี่ฮะ ใช่ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับทีนี้เมื่อสักครู่เนี้ยตอนที่ชุดอรินทราชบุกไปถึงในบ้าน
แล้วในไอซ์ให้ปากคำเบื้องต้นเนี่ยคือปฏิเสธหมด นะ ใช่ค่ะ
แต่พอเค้นสอบไปเค้นสอบมานะครับสุดท้ายแล้วในไอซ์นายอภิชัยนะฮะ
สารภาพนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่ไปฆ่าฝังศพหญิงสาวที่ชื่อกิ๊กนะ
หญิงสาวคนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพมีร่องรอยต่างให้เห็นว่า
ทำไมถึงคาดว่าศพที่เจอที่ฝังดินไว้ในบ้านในไอซ์
น่าจะเป็นน้องคนนี้ ในไอซ์บอกว่าเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้วฮะ
สองห้าหกสองอ่าได้ชักชวนผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อกิ๊กนะ
นอนค้างที่บ้านนะครับหลังจากนั้นได้เสพยาเสพติด
แล้วก็มีความสัมพันธ์ทางเพศกัน ในไอซ์บอกว่า
พออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคือความจริงเขาเป็นหญิงบริการแบบสาวไซส์ไลน์
ค่ะนะอ่าก็เกิดความรู้สึกรักอืมแต่ข้อมูลของตำรวจบอกว่า
เท่าที่สืบทราบเนี่ยในไอซ์เนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะของความรุนแรงทางเพศ
ค่ะ รสนิยมทางเพศเนี่ยจะลักษณะแบบรุนแรง รักชอบเลย
บางทีบังคับจับขังจะต้องอยู่ด้วยไปไหนไม่ได้
สิงหาคมหกสองที่ชวนน้องกิ๊กมาที่บ้านเนี่ยแล้วเสพยาเสพติดแล้วมีอะไรกับเขา
เกิดความรู้สึกรักเขาไม่อยากให้เขาไปไหน
ไม่อยากให้เขาออกจากบ้านแต่แค่นั้นไม่พอนะฮะ
บังคับเขาให้เข้าไปนอนในหีบเหล็ก ใช่ค่ะ
หีบเหล็กที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ในบ้านของเขาอะ
แล้วใส่กุญแจล็อกเอาไว้เพราะกลัวเขาว่ากลัวว่าเขาจะหลบหนี
ถ้านอนนอนหลับไปเดี๋ยวตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะหนี
แต่ทีนี้พอตื่นขึ้นมาคุณเขียนมาสอนเช้าเขาก็ตายสิฮะ
เหลือเหรอคะหีบเหล็กขนาดนั้นแล้วล็อกเขาไว้

ใช่ในไอซ์บอกว่าพอมาเปิดหีบเหล็กตอนเช้าเห็นว่าผู้หญิงที่ชื่อกิ๊กตายแล้ว
ก็เลยเรียกลูกจ้างที่มั่วสุมยาเสพติดอยู่ด้วยกันเคยเจอกันในคุก
ให้มาช่วยเอาศพไปฝังดิน

แล้วก็ชอบเรียกผู้หญิงเนี่ยมาหา
วันหนึ่งเนี่ยเขาเคยเจอน้องกิ๊กอยู่ในบ้านในสภาพถูกใส่กุญแจมือด้วย
แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าในไอซ์เป็นคนที่มีอาวุธติดตัวอยู่ตลอดเวลา
พอในไอซ์โทรมาบอกว่าผู้หญิงที่ชื่อกิ๊ก
เสียชีวิตแล้วให้มาช่วยเอาไปฝังหน่อย

มาถึงพบว่าศพอยู่ในหีบเหล็ก

ในไอซ์คงจะจับเขายัดใส่หีบเหล็ก

แต่ก็ต้องทำนะ
ด้วยการอุ้มร่างของผู้ตายใส่ถุงดำใส่ถุงไปสามสี่ชั้นเพื่อเก็บกลิ่น
แล้วก็เอาไปขุดฝัง ไว้หลังบ้านของในไอซ์อ่า
ซึ่งก็เป็นจุดที่วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปขุดหาศพอยู่ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ผู้ต้องหาไปชี้จุดนะคะครับ
คือจุดที่ฝังศพผู้หญิงคนนี้เอาไว้เนี่ยค่ะน้องกุ๊กกิ๊กหรือน้องกิ๊กเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปรวบตัวค่ะไม่เกินสองร้อยเมตร
เมตรเท่านั้นเจ้าหน้าที่ขุดลงไป
ประมาณสักเมตรหนึ่งได้นะคะแล้วก็เจอจริงเจ้าหน้าที่บอกว่าสภาพศพคือถึง
แม้ว่าจะเสียชีวิตมานานแล้วขึ้นอืดแล้ว สี่ห้า เดือนแล้วแต่กระโหลกศีรษะอะค่ะ พอจะบ่งบอกได้ว่าน้องกิ๊กเสียชีวิตอย่างทรมานนะคะอันนี้เจ้าหน้าที่บอกนะคะ บ่งบอกได้ยังไงเช่นเป็น ครับ อืม
ลักษณะของปากอ้าปากค้างค่ะแล้วก็ตาค้างแล้วศพคือ
คุดคู้อยู่ค่ะเหมือนกับตายอย่างทรมานนี่ค่ะ
กิ๊กสิ่งที่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้ก็คือรอยสัก
มีรอยสักนี้นะคะเป็นรอยสักปลาคราฟอยู่ที่หลัง
และศพที่ขุดเจอก็มีรอยสักนี้ชัดเจนค่ะ

นี่ตอนเจ้าหน้าที่ขุดลงไปนะคะใช้จอบใช้เสียม
ไปเจอถุงดำแล้วก็ข้างในถุงดำ
มีชิ้นส่วนคล้ายศพมนุษย์สภาพเน่าเปื่อยอืม
ทีนี้ก็ต้องประสานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชมาร่วมตรวจสอบนะคะ
พอนำถุงดำขึ้นมากู้ภัยบอกว่า
ลักษณะของการห่อศพแล้วเอามาฝังดินเอาไว้เป็นแบบนี้ค่ะ
ศพถูกห่อด้วยถุงดำสี่ชั้น
แล้วก็มีผ้าม่านสีเหลืองคลุมร่างอยู่
สภาพศพที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือรอยสักอย่างที่บอกนะคะ
เต็มแผ่นหลังเป็นรูปปลาคราฟ
ผู้ตายใส่เสื้อแขนกุด
กระโปรงสั้นลายสก๊อตสีขาวดำ
ชั้นในยังอยู่ครบ
มีซิลิโคนหน้าอกอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
แล้วก็มีการใช้เชือกฟางมัดปิดปากถุงเอาไว้ค่ะ
เบื้องต้นนะครับเป็นถุงดำนะครับจำนวนสามถึงสี่ใบ
นะครับผมยังไม่ยืนยันเนาะตอนนี้เป็นการสืบของเจ้าที่อยู่
แล้วก็เป็นผ้าม่านสีเหลืองที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่

ก็ยังไม่มีเป็นผ้าม่านหรือเป็นผ้าคุมที่นอน
แต่แต่สองอันนี้น่าจะใช่ครับผมใช่ครับก็คุมน้อง
อีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็เป็นการใช้เชือกฟางผูกปากถุงครับผมเบื้องต้น ทางเจ้า ที่แจ้ง ว่า มีรอยสักปลาคาร์ฟเป็นรูปสีครับผมเราพลิกตัวมาก็เป็นรูปปลาคาร์ฟที่เป็นสีจริงๆครับผม รอยสักรูปปลาคาร์ฟ อยู่ด้าน หลัง
แต่คือตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถบอกได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ถึงแม้ว่ารอยสักพอมาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยมันเหมือนมาก
แต่ว่าต้องมีการนำตัวคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด
คุณแม่เดินทางมาก็ต้องมาตรวจดีเอนเอว่าใช่น้องกิ๊กหรือน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองจริงหรือเปล่า
ขวามือเนี่ยคือภาพรอยสักที่แผ่นหลังของศพที่ขุดพบเลยนะฮะ
ส่วนซ้ายมือคือภาพถ่ายของน้องกิ๊ก

คือเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วก็จะตรวจเทียบเคียงว่าใช้ศพของน้องกิ๊กหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ค่ะการขุดแล้วไปเจอศพเนี่ยค่ะไม่ได้ใช้แค่จอบเสียมนะคะต้องใช้รถแบ็คโฮล
คนขับรถแบ็คโฮลบอกว่าก็ขุดไปที่ความลึกประมาณเมตรหนึ่ง
ดินที่บริเวณนั้นขุดยากต้องใช้น้ำช่วยนะคะ
ก็พอเอารถแบ็คโฮลมาช่วยขุดเนี่ยก็ถึงเจอ
ตัวคนขับรถแบ็คโฮบอกว่าถ้าขุดด้วยจอบหรือแค่สองคนช่วยกันมันค่อนข้างยาก
ความหมายก็คือดังนั้นคนที่มาช่วยกันฝังศพน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยค่ะ
อาจจะต้องมีมากกว่าสองเพราะคนขับรถแบ็คโฮยังบอกเลยว่าใช้รถแบ็คโฮยังยากเลย
คนสองคนเนี่ยขุดยากนะกว่าจะฝังลงไปลึกเมตรหนึ่งได้อะ
ศพนี้อยู่ตรงไหนครับชี้ให้ดูหน่อย ครับ อืม ใส่อะไรไว้หรือว่าไง จุดกลางเลยครับ ใส่ในถุงดำสี่ใบ
ซ้อนสี่ใบ ใช่ครับ ซ้อนสี่ใบไว้เหรอ
เรามัดปาก ไม่มีน้ำ ตอนแรกไม่มีน้ำใช่ไหมครับอืมแต่คือหลังจากที่ก็ต้องใส่น้ำเพื่อให้มัน
เมื่อน้ำมันซึมขึ้นมาเองครับ
แต่ที่สุดแล้วก็ขุดแล้วก็เจอจริงๆ โอ้โหแล้วจากสภาพศพที่เจ้าหน้าที่บอกเนี่ย อ้าปาก เจอจริงๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าคือดูจากโครงกระโหลกมันสามารถบอกสีหน้าได้บางส่วนนะคะ
แสดงว่าเธอต้องทุลนทุลายอยู่ในหีบเหล็กใช่ไหมขาดอากาศหายใจอ้าปากก็ต้องพยายามเหมือนกับ จะหายใจเข้าไปให้ได้
โหลกศีรษะที่มีร่องรอยบุบเหมือนถูกทุบก็อาจจะเป็นการพยายามตะเกียกตะกาย
ดิ้นลนอยู่ในหีบเหล็กโอ้โหน่าสงสารจริงฮะ
นี่ฮะตั้งแต่สิงหาคมหกสองใช่

ใช่ค่ะไปแจ้งความคนหายเอาไว้แล้วก็พยายามตามหาค่ะ
ทีนี้คนที่แจ้งเบาะแสให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
ก็แม่จะบอกว่าเป็นผู้ที่แจ้งเบาะแสด้วยความเป็นพลเมืองดีก็คงไม่ใช่
ถูกจับคดียาเสพติดก็เลยพยายามมีงานมาแลกมีคดีมาแลก
เผื่อจะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษก็เลยขยายผลให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มอะไรแบบนี้
นี่ผมมีอีกงานนึงนี่อ่าพี่เอางานคดีนี้ไหมผมเคยไปขุดฝังศพคนตายอืม
นี่ฮะคนนี้ครับนายเฉลิมชนนามสกุลงะบัวอายุสี่สิบเอ็ดปี
อายุเท่านายอภิชัยในไอซ์เลยนะฮะอ่าถูกจับเมื่อวานนี้ครับอ่า
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะขยายผลมาจับในไอซ์ในวันนี้ก็เป็นลูกจ้างของนายอภิชัยนั่นแหละ
นะครับไปทำงานอยู่ที่อพาร์ทเมนต์ของป้าของนายอภิชัย นะครับ ค่ะ
หลังจากออกจากคุกนะฮะเขาก็พามาอยู่ด้วยกัน นายอภิชัยเนี่ย
ถูกจับเมื่อวานนี้ในคดียาเสพติดนะครับ อ่านายนายเฉลิมชนนะฮะ

ซึ่งนายเฉลิมชนบอกกับตำรวจว่า
เมื่อปลายปีสองห้าหกสองเขาเคยช่วยนายอภิชัย
ฝังศพหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งเอาไว้
ในดินที่อยู่ในที่ดินรกร้าง

ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นน้องกุ๊กกิ๊ก
สาวไซส์ไลน์ที่นายอภิชัยเคยพามาอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็เลยเป็นที่มาของการขอหมายค้นไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ให้นายเฉลิมชนไปชี้จุดฝังศพ
แล้วก็ขุดเจอในวันนี้จริงนะฮะ
เฉลิมชนเจอกับนายอภิชัยรู้จักกันตอนที่ทั้งคู่ติดคุก

พอพ้นโทษออกมาจากคุกก็เลยชวนมาอยู่ด้วยกัน
เพราะว่านายเฉลิมชนเองบอกว่าเขาก็ไม่มีงานทำ
มาเป็นรอปภอยู่ที่บ้านของนายอภิชัย
ส่วนการรู้จักกันนะฮะจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
ระหว่างนายอภิชัยกับนางสาว กุ๊กกิ๊ก
หรือว่าน้องกุ๊กกิ๊กที่คาดว่าเป็นศพที่ถูกขุดพบเนี่ยนะฮะ
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกสอง กุ๊กกิ๊กเคยถูกนายอภิชัย
พามาพบกับตำรวจกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรีด้วยนะ
เพื่อให้ช่วยเหลือคดีถูกรุมโทรม
นายอภิชัยอ้างว่าหลังจากรู้จักกับกุ๊กกิ๊กแล้วเธอ
เคยเล่าให้ฟังว่าเคยถูกรุมโทรมก็เลยพามาแจ้งความดำเนินคดี
แล้วทีนี้ตำรวจ กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ก็ได้รับแจ้งจากญาติของกุ๊กกิ๊กว่ากุ๊กกิ๊กเนี่ยหายตัวไป
ตำรวจบอกว่าคดีนี้เนี่ยคดีที่เคยมาแจ้งว่าถูกลุมโทรมเนี่ย
ก็กำลังจะเรียกมาสอบปากคำมาขยายผลอะไรเพิ่มเติมนะ ว่าเออจะได้ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ลุมโทรมน้องเขาอะ
ค่ะแต่ก็ติดต่อน้องเขาไม่ได้ถามไปทางญาติญาติบอกว่าหายตัวไปเนี่ยฮะ
มันก็เลยซ้อนกันอยู่ว่าเออตกลงแล้วน้องเขายังอยู่ไหมหรือไปไหนหายไปไหนอะไรยังไง
แต่นายไอซ์นายอภิชัยเคยพามาแจ้งความไว้นี่ว่าถูกลุมโทรม
แล้วหายไปตั้งแต่ตุลาคมสองห้าหกสอง จนที่สุดแล้วนี่แหละฮะ
ก็มาขยายผลเจอจนได้ฮะ
นายเฉลิมชนเนี่ยแหละค่ะครับเพื่อนรักในไอซ์เจอกันในคุกเนี่ยแหละค่ะ
รักกันมากเลยบอกตำรวจซะเลยว่าช่วยกันฝังศพผู้หญิงคนนึงเอาไว้
อยากจะหาคดีมาเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นคดียาเสพติดที่ถูกจับไง
แต่ก็ดีค่ะแต่ก็ดีค่ะก็ได้เจอศพแล้วก็ได้แบบขยายผลเพิ่ม
เพราะอย่างนั้นไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่า
เพราะชาวบ้านในพื้นที่บอกตำรวจเลยว่าหาอีกหาเพิ่ม
ไม่รู้มีศพผู้หญิงคนอื่นอีกหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะชาวบ้านบอกว่าคือในไอซ์เขาก็เป็นผู้ชายหน้าตาดี
มีผู้หญิงมาติดพันธุ์เยอะแล้วในไอซ์เนี่ยเหมือนกับเคยขี่รถจักรยานยนต์พาผู้หญิงเข้าเข้าออกอยู่บ่อยอะค่ะ
ก็เลยไม่รู้อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตว่ามีอีกหรือเปล่า
อยากจะให้ตำรวจขยายผลแล้วก็เจ้าหน้าที่ขยายผลหาให้แบบละเอียดจริง
ทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดนะคะ
ก็คือซอยเดียวกับบ้านในไอซ์ที่เข้าไปจับตัวในไอซ์เนี่ยค่ะชาวบ้านบอกว่า
เคยเห็นเคยเห็นว่ามีผู้หญิงมาบอกว่า
เพื่อนถูกขังอยู่ในบ้านของในไอซ์ครับแต่ชาวบ้านเขาบอกว่า
ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันอืมได้แต่บอกว่าก็หาทางหนีออกมาสิ
หาทางหนีออกมาสิเพราะชาวบ้านเขาบอกว่าในไอซ์เนี่ยค่ะ
นักเลงมากนะคะเวลาออกนอกบ้านพกปืนติดตัวตลอดเวลา
ถ้าไม่พอใจใครชักปืนออกมาขู่ตลอดค่ะชาวบ้านรู้กันดีว่าในไอซ์เสพยาเสพติด
ชาวบ้านก็พากันเลี่ยงไม่อยากจะมีปัญหาด้วยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ลุงในซอยอยู่ซอยเดียวกันกับบ้านของในไอซ์
ไปแจ้งตำรวจว่าไอซ์เสพยาโอ้โหเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ไอซ์รู้ รู้ว่าลุงคนนี้ไปแจ้งตำรวจเอาขวานจะไปฟันลุงอะ ครับ อืม
จนลุงกับครอบครัวต้องหนีกลับบ้านไปไม่กล้าอยู่แล้วอะค่ะ ครับ อยู่ในนั้นมันกักขังไว้คน อ๋อ ประมาณนั้น อันนี้เราพูดเรื่องจริงเพราะว่า ฮะผม ผมเลี้ยงหมาผมนะ แล้ว นิสัยใจคอเขาเป็นยังไงคนเนี้ยนิสัยใจคอเป็นยังไง ไอซ์เนี่ย
เข้าไปแล้วไม่ค่อยได้ออกผู้หญิง น้อยคนที่มันจะพาเดินกอดคอมา รถจอดอยู่ในเนี้ยคันหนึ่งเขาเขาก็มาเนี่ยเขาก็เปิดไฟมาธรรมดาเนี่ยแต่นี่เฮ้ยใครเปิดไฟส่องบ้านกูวะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับป้าเล็กค่ะ

แล้วก็ไปเจอชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่า

เก็บเงินค่าเช่าให้ป้า

มีรอยสักเหมือนกับรอยสักเป็นศักยันต์ห้าแถว

กลางแผ่นหลังคือเป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่ในไอซ์พามา

อันนี้คนที่เขาอยู่อพาร์ทเมนต์ของป้าเล็กที่เลี้ยงในไอซ์มานะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวทีมข่าวของเราไปคุยกับป้าเล็กมา
คนที่เลี้ยงในไอซ์ผู้ต้องหามาค่ะ
แต่ว่าไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างก่อน
ในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดซอยเดียวกัน

เจ้าของวินซอยนี้ก็คือป้าเล็ก
ค่ะก็ที่ผ่านมาเนี่ยไอซ์ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับผู้หญิงเยอะเลย
มากหน้าหลายตาเลยรับผู้หญิงเข้ามาที่บ้าน
แต่พอสักพักนึงก็ให้ไปรับผู้หญิงออกไปจากบ้านของไอซ์
คือไปรับไปส่งอยู่แบบนี้ค่ะมารู้ข่าวว่ามีผู้หญิงเสียชีวิต
เป็นสาวที่มีรอยสักปลาคราฟที่แผ่นหลัง วินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่า
คุ้นหน้าเหมือนกันเคยเห็นนะคะครับ
เคยเห็นแต่หลังก็ไม่เห็นอีกเลยคือหายหน้าหายตาไปนานมากอะค่ะ

คนนี้ที่มีรอยสักด้านหลังใช่นะ คุ้น ครับ คุ้นครับ

ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเขตบางแคเนี่ย มันทำให้เกิดคำถามตามมาทันทีว่า
คนแบบนี้อยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมมาได้ยังไง
เสพยาเสพติดนะระรานสะสมอาวุธ
ไม่พอใจใครก็เอาไปขู่เขาไปยิงเขาเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านบอกแจ้งตำรวจแล้วเนี่ยคนนี้เสพยาเสพติด
แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วเราไม่รู้ว่ามีคนแบบนี้อีกมากมายอะไรขนาดไหนนะ
ถูกจับได้ก็เพราะว่ามีผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนหนึ่งถูกจับ
แล้วก็สารภาพนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับคดีที่เคยทำมา
บอกผมเคยไปฝังศพผู้หญิงคนหนึ่งในบ้านหลังเนี้ยบ้านของผู้ชายคนนี้
แล้วถ้าผู้ชายคนนั้นผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนนั้น
ไม่พูดไม่ซัดทอดจะรู้ไหมเนี่ย ก็อยู่ลอยนวลไปแบบเนี้ย
ซึ่งทั้งคู่ก็เจอกันในคุก ออกจากคุกก็พามาอยู่ด้วยกัน
อ่าแต่ก็ให้ไปทำงานที่อพาร์ทเมนต์ของป้าของตัวเองด้วย
เป็นรอปภด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับเอาทีนี้ ไปดูหน่อยนะฮะ
เพราะว่าพ่อของในไอซ์ถ้าตามข่าวย้อนคดีเก่าก็คือเสียชีวิตไปแล้ว
ญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวก็ไม่รู้อะ
แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่คนเดียวที่บ้านหลังนี้บ้านหลังใหญ่ด้วย
มีเงินมีทองซื้ออาวุธซื้อกระสุนซื้อปืนพาหญิงสาวมาที่บ้านไม่เว้นวัน
เนี่ยนะฮะบ้านหลังเบอร์เรอเลยนะครับส่วนป้านะครับ ป้าของในไอซ์
บอกว่าเลี้ยงดูในไอซ์หรือนายอภิชัยมาตั้งแต่เด็ก

ไม่รู้มาก่อนเลยว่าหลานชายก่อเหตุแบบนี้

รู้ว่าหลานชายมีผู้หญิงมาผัวพันเนี่ยเยอะนะ

นี่คุณป้าคุณป้าก็อายุเยอะแล้วชื่อคุณป้าเล็กนะครับ
ป้ายอมรับว่าแม้จะเลี้ยงไอซ์มาตั้งแต่เด็กนะแต่ป้าก็คาดเดาไม่ถูกเหมือนกันว่าไอซ์เนี่ยเป็นคนยังไง
เรามานานหรือยังอะครับ อืม ก็หลายปีแล้ว อืมเพราะแม่เขาอยู่อเมริกาไง ครับ หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยครับ เราได้รู้ไหมครับ เขามาบอกอะไรกับเราไหม โอ้ยเธอเขากับฉันน่ะไม่ได้ไม่ได้คุยกันหรอก เพียงแต่ว่าให้เขาอยู่เท่านั้นเอง อืม ครับ
คุณป้าทราบข่าวการที่เขาเกิดเหตุนานหรือยังเขาไปฆ่าคนอะไร

จะรู้เดี๋ยวนี้ เพิ่งจะรู้เพราะว่าอะไรอะรองวิทยาบอก

ก็เขาเป็นคนไม่ค่อย อะไรอะ ก็ไม่รู้สิ
ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นผู้หญิงมาผัวพันกับเขาไหมฮะ มีเขาเขาเขาก็ มีอยู่แล้วมีมีพวกผู้หญิงมาอยู่แล้วมาอยู่เรื่อยๆ อืม อ๋อ
ก่อนเกิดเหตุนี้ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับเขาไม่เคยบอกเลย
ว่าอยู่กันคนละบ้าน จะไม่เห็นกันน่ะ อืมครับ
นี่ฮะคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปหาป้าเล็กมา
คือเราก็อยากจะรู้ว่าพฤติกรรมของเขาตั้งแต่เด็กจนโตมาจนถึงปัจจุบันอายุสี่สิบ
เขาเป็นคนยังไงใช่ไหมถึงมาก่อคดีได้ขนาดนี้
เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะเรามีเพื่อนที่เคยเรียนมัธยมด้วยกันกับในไอซ์
มาเล่าให้ฟังหมดเลยว่าสมัยก่อนพฤติกรรมของในไอซ์ตั้งแต่เด็กจนโตมาทุกวันนี้
เป็นคนยังไงนะคะแต่ว่าทีนี้มาดูเรื่องของคดีก่อนค่ะ
คือตอนนี้ศพที่เจอยังไม่สามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นศพของน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองปีที่ทางญาติไปแจ้งความคนหายเอาไว้หรือเปล่า
แต่สิ่งที่เจอแน่ๆก็คือเจออาวุธ เจอยาเสพติดเจออาวุธเพียบเลยนะคะในบ้านของในไอซ์เจอยาเสพติดเพียบเลยเช่นเดียวกันไปเจออาวุธในรถส่วนตัวของในไอซ์ด้วยนะคะในบ้านเนี่ยมีทั้งมีดมีทั้งขวานในรถก็มีทั้งมีดมีทั้งคัตเตอร์ ในบ้านมีปืนด้วยนะคะทีนี้ค่ะตอนที่ควบคุมตัวเพื่อจะนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวในไอซ์ขึ้นรถในไอซ์ไม่ยอมตอบอะไรสื่อมวลชนเลยนะคะอันนี้ตอนไปค้นรถนะคะ เพราะว่าในไอซ์บอกกับตำรวจว่าในรถก็มีอาวุธครับ
อืมตำรวจไปค้นก็มีจริงจริงมีมีดมีคัตเตอร์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะมีทั้งในบ้านมีทั้งในรถนะคะอ่า
ไม่รู้เป็นคนประเภทไหนเนอะมีอาวุธติดตัวตลอดเวลานะคะ
แล้วก็ขับรถไปไหนมาไหนถูกโดยมีอาวุธไปอย่างนี้ตลอด ใช่
นี่ค่ะก็มีปืนในบ้านนะคะก็ไม่ยอมตอบอะไรกับสื่อมวลชน
พันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบันเก้าบอกว่า
ตามหลักฐานที่เจอค่ะในส่วนของศพยังไม่สามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใช่น้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองปีหรือเปล่า
ต้องรอแม่เดินทางมาจากบ้านก่อนนะคะที่ต่างจังหวัดมายืนยันมาตรวจดีเอ็นเอ
ทีนี้ค่ะณตอนนี้แนวทางการแจ้งข้อหากับในไอซ์ผู้ต้องหารวมถึงเพื่อนของในไอซ์ค่ะนายเฉลิมชนนะคะ
มันมีหลักฐานชัดเรื่องของยาเสพติดและอาวุธปืนอยู่แล้วอันนี้แจ้งข้อหาได้เลย
ในส่วนของพฤติกรรมการร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพอันนี้ก็สามารถแจ้งข้อหาได้เลย
หลังจากนี้จะเร่งประสานกับนิติเวศ
เพื่อดูศพนะคะว่ามีบาดแผลอะไรหรือเปล่า

ก็จะนำมาประกอบการแจ้งข้อหาเพิ่มเกี่ยวกับการตาย
ซึ่งตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนทั้งในไอซ์และนายเฉลิมชนวัย สี่สิบเอ็ด

ก็ยังอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจนะคะ
ก็รอการแจ้งข้อหาให้ครบถ้วน
แล้วก็ต้องขยายผลต่อด้วยว่าทำกันแค่สองคนหรือเปล่า

วันนี้ครับท่านผู้ชมครับในขณะที่ไปขุดจุดที่บอกว่าฝังศพกันไว้
ศพหญิงสาวเนี่ยน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยฝังไว้ตรงนี้นะครับ
มีชุดกู้ภัยที่ไปช่วยด้วยนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือนายธนพลครุฑชูชื่นนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยขุดศพนะครับ
แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยด้วย
บอกว่าตอนแรกที่มาช่วยกันเรื่องขุดศพเนี่ยนะ
ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดคดีอะไรมากนัก
พอขุดไปขุดมามาช่วยเจ้าหน้าที่
แล้วก็รู้ว่าคนก่อเหตุในคดีนี้
ชื่อว่านายอภิชัยองค์วิสิต เขารู้สึกว่าทำไมชื่อกับนามสกุลมันคุ้น
นึกไปนึกมาเฮ้ยนี่มันนี่มันไอซ์นี่ พอนึกถึงชื่อ อภิชัยองค์วิสิตชื่อเล่นชื่อไอซ์
นี่เพื่อนสมัยเรียนที่โรงเรียนในจังหวัดนครปฐม นี่ฮะ มีรูปมาให้ดูเลยค่ะ
เขามีรูปมาให้เราดูเลยใช่ค่ะบอกว่านี่เลยโอ้โหนี่เพื่อนผมเลยนี่
สมัยเรียนที่นครปฐมเลยตอนเด็กเนี่ยฮะมัธยมเนี่ยนะฮะ
ซึ่งนายธนพลที่ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตอนที่ไอซ์ตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยนะวัยรุ่นมัธยมเนี่ย
พฤติกรรมของในไอซ์นะครับ
เขาชอบเจาะตามร่างกาย

คาดว่าตอนนั้นที่เอาปืนมาโรงเรียนเนี่ย

เพราะว่าในไอซ์ตอนเป็นเด็ก

คือถ้าดูจากภาพนิ่งที่ใบหน้าเขาดูหล่อยังไม่ได้ถูกจับในวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวเขาเล็ก
นิสัยเนี่ยนะเป็นคนเก็บกฎ แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีพฤติกรรมรุนแรงขนาดนี้
อกจากนี้ในไอซ์ตอนที่เรียนหนังสือนะครับ
ยังชอบเล่าให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับเรื่องของการคบหากับหญิงสาว
ว่าโอ้โหเขาเนี่ย คบหญิงเยอะหลายคน อ่าทำร่วมอยู่ครับก็ได้ยินทางวิทยุ ก็เลยรีบมา ครับผมแต่ไม่รู้ว่า ว่าคดีเป็น

ที่นี่ครับ เพื่อนสมัยเรียน ใช่ สรุปแล้วเขาเป็นเพื่อนเราจริง ๆคนก่อเหตุ เล่าให้ฟังหน่อยครับตอนนั้นสมัยเรียนเขาเป็นยังไงคนชื่อไอ ก็เป็นเป็นเหมือนคนเก็บกดนะผมว่าเหมือนแบบชอบความรุนแรงเขาเจาะจมูกยุคนั้นยังไม่
ที่ผ่านมานี่เองค่ะเพื่อนของน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองปีที่ทางครอบครัวแจ้งความคนหายเอาไว้
คาดว่าศพนี้คือน้องกุ๊กกิ๊กค่ะ
เพื่อนเป็นเพื่อนผู้หญิงนะคะอายุยี่สิบเจ็ดไปให้ปากคำที่สอนอเพชรเกษมค่ะ
เธอบอกว่าเธอเป็นเพื่อนกับน้องกุ๊กกิ๊กแต่ว่าไม่ได้สนิทกันมากนะคะ
ติดต่อกันครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ

พอดูปุ๊บมั่นใจเลยว่านี่คือกุ๊กกิ๊กเพื่อนของเธอแน่
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างน้องกิ๊กกับไอซ์
เธอบอกว่าเธอไม่รู้รายละเอียดมากนักนะคะ
แต่ก็พอรู้มาบ้างว่าน้องกิ๊กเนี่ยก็เคยใช้ยาเสพติดอยู่บ้างเหมือนกัน
มีเพื่อนในกลุ่มอีกคนชื่อก๊อฟ
เพื่อนคนนี้เคยเล่าให้ฟังว่า
ก๊อฟทักไลน์ไปหากิ๊กยี่สิบสองกรกฎาคมปีที่แล้ว
กิ๊กส่งข้อความกลับมา
เป็นรูปภาพของกิ๊กถ่ายคู่กับไอซ์ค่ะ
เธอเองก็คาดว่ารูปภาพที่ส่งน่าจะเป็นไอซ์ที่ใช้โทรศัพท์มือถือของกิ๊ก
ถ่ายภาพแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนค่ะ
อืม
เขาก็ส่งรูปมาให้คือกิ๊กส่งรูปมาให้เขาใช่ไหมคะ
แล้วก็ก๊อฟก็ส่งรูปมาให้เพื่อนอีกที
แค่แบบเหมือนจะร้องไห้เฉย

คือเหมือนโดนบังคับถ่ายอะไรอย่างนี้

กิ๊กมีแฟนแล้วอะไรประมาณนี้แหละมั้งคะ

แต่ใช้ไลน์กิ๊กเป็นคนส่ง ใช่ ใช่

พื้นที่ของสนเพชรเกษมนะครับใช่ค่ะ
คาดว่าตลอดทั้งคืนนี้

ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

น้าสาวของน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
เดินทางมาที่สนเพชรเกษม
แล้วนะครับตอนนี้กำลังให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่นะฮะ
อ่าแต่ว่าต่ออ่าก่อนจะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
บอกว่ามาจากแปดริ้วฉะเชิงเศร้านะ
แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าหลานสาวทำงานแบบไหนอะไรยังไง
ครั้งสุดท้ายเนี่ยรู้แค่ว่าหลานสาวเคยไปทำงานที่พัทยา
แล้วก็กลับมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วทีนี้ก็ติดต่ออะไรกันไม่ได้อีกเลย
ค่ะนี่ฮะเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อแล้วกันใช่ค่ะ